คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้นะครับ
ชาวบ้านอาจจะเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์
เพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วทำให้มีคนตายสองครั้งแล้วในวัดแห่งนี้นะฮะ
คือมีคนงานพยายามไปย้ายพระพุทธรูปองค์ใหญ่
แต่ปรากฏว่าถูกพระพุทธรูปทับ ทับร่างจนเสียชีวิต
ด้านหลังนั่นน่ะพระพุทธรูปหนักสองร้อยกว่ากิโลเลยนะคุณผู้ชม
ถ้าในเชิงวิทยาศาสตร์นะคนก็บอกว่าเพราะคนงานมากันแค่สอง
คน ยกไม่ไหวหรอกฮะ ยกไม่ไหวใช่ไหม
และพระพุทธรูปท่านก็เลยทับลงมาแบบนี้
แต่ถ้าทางความเชื่อนะชาวบ้านบอกโอ้โหอาจจะเกิดอาถรรพ์เพราะมันเกิดเหตุการณ์
ก่อนหน้านั้นมีคนงานที่พยายามขึ้นไปซ่อมอะไรต่างแล้วตกนั่งร้านเสียชีวิต
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านเนี่ยกำลังจับกลุ่มยืนดูอยู่ข้างศพนายสรัญยูอายุ สี่สิบ ปี
ที่ถูกพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก หนึ่งจุดสอง เมตร
หนักมากกว่าสองร้อยกิโลกรัมล้มทับนะครับ
ขณะที่เพื่อนที่ช่วยกันยกพระพุทธรูปอีกคนนึงก็คือนายอดีศักดิ์
ก็ถูกพระพุทธรูปองค์เดียวกันล้มทับแต่คนนี้บาดเจ็บนะครับ
ก็เท่ากับเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดบ้านโนนแก่

สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนงานน่าจะมีไม่เพียงพอคุณ
มากันน้อยเลยฮะผู้ตายและผู้บาดเจ็บ
ช่วยกันยกพระพุทธรูปซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ
ประมาณยี่สิบเมตรจะเอามาขึ้นรถหกล้อ
แต่ขณะยกน่าจะรับน้ำหนักไม่ไหว
หรือบางคนเสียท่าแล้วก็เสียหลักล้มลง
ถูกพระพุทธรูปทับบริเวณลำตัวของทั้งสองคน
จนมีคนตายและคนเจ็บนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเหตุพบผู้เสียชีวิตขณะปฏิบัติการในวัดในครั้งนี้นะฮะ
เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับโดยครั้งแรกเกิดขึ้นมาหลายปีก่อน
และครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายด้วยนะฮะ เอาพานี่มาจะพูด เอาพานี่มาจะพูดผมเต็มสถานที่หลวงปู่แล้วมาไว้นี่ปัดมาโจมอยู่นี่ก็สิมาโจมสองคนคนหนึ่งโจมฟังทั้งหลังพาคนหนึ่งโจมทั้งหน้า มันโยกแล้ว ก็คือสิเกิดอุบัติเหตุจริงๆแล้วเนาะก็ล้มทับบางหันก็มีคนตายกันในตอนนั้นเทื่อนึงตกนางลานอยู่นี่ตายคือกัน

เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับคือชาวบ้านบอกว่าการย้ายพระพุทธรูปครั้ง

หลวงปู่เกลี้ยงเตธรรมโม

ชาวบ้านเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์นะฮะ
ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่

ทำพิธีบอกกล่าวท่านว่าจะมีการย้ายพระพุทธรูปนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะเป็นความเชื่อของบุคคลที่ว่า
ส่วนบุคคลที่ว่าพระท่านอาจจะไม่อยากให้ย้ายจากตำแหน่งเดิมนะครับ
เบื้องต้นก็คือตำรวจได้ส่งศพนายสรรยูไปผ่าชนะสูตร
สาเหตุการตายโดยละเอียดอีกครั้งนะฮะแต่ตำรวจก็บอกว่า

แล้วก็ทับร่างจนเสียชีวิตแบบนี้นะครับ
ก็ให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ